คนไทยเสียชีวิตบนท้องถนนจากอุบัติเหตุถึง ยี่สิบห้า คน

เพื่อการขับขี่ปลอดภัยและสร้างวินัยจราจรพร้อมกัน
ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร